คุณผู้ชมอีกหนึ่งที่ที่เราจะพาไปนะคะ
พาคุณผู้ชมไปอาบน้ำ

ดิฉันจะพาคุณและคุณผู้ชมไปอาบน้ำ
แต่ว่าไปอาบน้ำที่นี่เนี่ยต้องไปอาบที่วัดนะ
เพราะว่าอาบน้ำแล้วเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
ตามมาเลยที่นี่ที่เราเห็นเขาอาบน้ำกันอยู่แบบนี้ค่ะ

อยู่ที่ตำบลบางช้างอำเภออำภาวา

ดูเหมือนจะเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง
เพราะว่าชาวบ้านเข้ามาต่อแถวกันเพียบเลย
อยู่บ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ยอมอาบน้ำกันนะ

ท่านพระประหลัดนายกวรวัตถาธิตาโร
หรือหลวงพ่อใจอาบน้ำให้

เป็นเกจิชื่อดังเป็นพระนักพัฒนา
แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
ให้ความเคารพนับถือทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดเองด้วย

ก็คือให้พระที่เหมือนกับว่าเป็น

ซึ่งหลวงพ่อใจท่านก็ได้ทำน้ำมนต์ใส่ตุ่ม
ตุ่มเนี่ยขนาดใหญ่เอาไว้เลย
ก็จะมีผู้ที่มาอาบน้ำมนต์เขาจะมานั่งรอยืนรอเข้าแถวรอกัน
แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อที่จะให้หลวงพ่อใจรดน้ำมนต์ให้คนละสามขัน
สามขันเลยนะคุณดูนะญาติโยมมาต่อคิวรอกันเยอะมากแบบนี้นะคะ
แต่ว่าแบบนี้จะเรียกว่า ราดน้ำมนต์ดีไหมไม่เรียกอาบนะ
น่าจะราดน้ำมนต์นะ ราดน้ำมนต์ไปนะคะคนละสามขันหนาวสั่นกันไปบ้าง
บางคนเจอหน้าหนาวแบบนี้โอ๊ยน้ำมนต์เย็นเหลือเกินเพื่อใส่ตุ่มไว้
ใช่นะสิแต่ว่าบางคนเนี่ยโดนน้ำมนต์ไปถึงกับร้องเลยนะ
ร้องโอ๊ ย เนี่ยเด็ก ร้องไห้เลยหนาวแม่หนูไม่อยากอาบน้ำ
นึกว่าแบบว่าโดนแบบน้ำมนต์แบบผีเข้าแล้วก็ออกอะไรไม่ใช่นะ ไม่ใช่ค่ะ
จริงแล้วต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อคุณผู้ชม
แล้วก็มีมาตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วนะ
เขาบอกว่าใครก็ตามเนี่ยนะคะที่ได้อาบน้ำในคืนเดือนเพ็ญนะคะ
หรือว่าคืนจันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
จะสามารถล้างสิ่งอัปมงคลออกจากตัวไปได้

อันนี้เป็นความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านที่เขาสืบทอดต่อกันมานะ
ที่วัดแห่งนี้ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ
เนี่ยที่สาธุชนญาติโยมทั้งหลายเข้ามาต่อคิวรอ
เพื่อที่จะให้ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยราด อาบ อะไรก็ได้อาบน้ำมนต์ให้สามขัน เอาเป็นว่าอาบน้ำมนต์เพื่อรับโชค
ลาบไล่สิ่งอับประมงคลในช่วงปีใหม่
เหมือนเป็นการต้อนรับสิ่งดีในปีใหม่ที่จะเข้ามานี้
แต่ว่าแนะนำใครจะไปอาบน้ำมนต์แบบนี้
พกผ้าเช็ดตัวไปด้วยนะมันหนาวจริง

ใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ